ทุกผู้ชมครับที่ชนบุรีนะครับมีหญิงสาวชาวไทยคนหนึ่งอายุยี่สิบปี
ถูกแฟนหนุ่มชาวต่างชาติทำร้ายนะฮะกระทืบจนบาดเจ็บอย่างหนักเลยนะครับ
กู้ภัยเนี่ยไปช่วยนะฮะช่วงไปช่วยเนี่ยโหเธอร้องแบบเจ็บปวดทรมานมาก
นี่เจ็บไหมล่ะเห็นไหมนี่เห็นไหมโดนหน่อยก็ร้องโดนหน่อยก็ร้องนี่เห็นไหมครับ
ตอนที่ตำรวจกับทางกู้ภัยสว่างบริบูรณธรรมสถานไปช่วยนะฮะ
ร้องเจ็บปวดมีรอยฟกช้ำตามร่างกายเธอบอกปวดร้าวไปทั้งตัว
ถูกแฟนนุ่มชาวต่างชาติเนี่ยทำร้ายด้วยการกระทืบนะฮะ
ในที่เกิดเหตุในบ้านหลังนี้นะครับข้าวของกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณนะครับ
มีมีดปลอกผลไม้ยาวสิบเซนติเมตรตกอยู่ที่พื้นด้วย
ชายชาวต่างชาติคนหนึ่งมึนเมาอยู่นี่ฮะร่องรอยการทุบกระจกบ้าน
เสื้อฟ้าคนนี้นะครับ แฟนของหญิงสาวที่บาดเจ็บ
มีร่องรอยการทุบกระจกประตูบ้านด้วยตะโกนเออะโวยวาย
เป็นภาษาต่างประเทศคือจับใจความได้ก็คือบอกไม่กลัวใคร
มีตำรวจดูแลอยู่นี่ฮะ แล้วมีรอยขวนจากเล็บของฝ่ายหญิงที่ใบหน้าของเขาด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยปฐมพยาบาลนะทำบาดแผลให้นี่นะฮะแล้วก็เกลี้ยกล่อมให้สงบสติอารมณ์
ส่วนคนเจ็บนะครับก็คือจิรนันท์เนี่ยหญิงสาวชาวไทยบอกว่าเพิ่งคบหากับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติคนนี้ได้สี่เดือน นะ
แฟนนุ่มเขาเปิดธุรกิจบาเบียอยู่ที่พัทยาเธอถูกทำร้ายร่างกายหลายครั้ง
ล่าสุดเนี่ยเธอเก็บข้าวของจะหนีออกจากบ้านจะเลิกแล้วถูกทำร้ายเหลือเกินนะ
กลายเป็นว่ามีปากเสียงกันอย่างรุนแรงอีกแล้วก็ถูกลงไม้ลงมืออีก
คราวนี้ถูกต่อยเขาที่ใบหน้าเธอบอกเธอต่อยเขาที่ใบหน้าฝ่ายชายก่อน
ค่ะนะ แล้วก็ถูกฝ่ายชายเนี่ยผลักจนล้มลงแล้วเข้ามาเตะแล้วก็กระทืบซ้ำ

คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
โคมไฟหน้าบ้านแตกหักพังเสียหาย
ประตูบ้านที่เป็นกระจกทางเข้าตัวบ้านก็แตกทะลุหมด
เศษกระจกยังเกลื่อนพื้นอยู่เลย ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าชาวต่างชาติ
ทำร้ายแฟนสาวชาวไทยเนี่ยเขาชื่อเบนนะฮะอายุสามสิบปีเป็นคนอังกฤษมาอยู่ที่บ้านที่นี่ปีกว่านะเคยมีเมียคนไทยมาคนหนึ่งก่อนหน้านี้
แล้วก็เลิกกันไป ก่อนที่จะมีผู้หญิงคนนี้นะครับที่มาอยู่ด้วย
ก็มาอยู่ได้สักสี่ห้าเดือนตรงตามที่ฝ่ายหญิงเขาบอกนั่นแหละแต่ก็ทะเลาะกันบ่อย
เย็นก็ไปด้วยกันนะพอกลางคืนมาเอาแล้วทุกคืนรถใส่กันตีกัน
ตื่นเช้ามาเอาแล้วบางทีตาเขียวมา แต่เบนมันเราทำไมว่าทำไมว่าไม่ไม่บอกไม่ตบตีมันบ้าง
ประจำ บางทีหนักบางทีหนักเลยแหละ อืม อืม อย่างที่เราเคยได้ยินลักษณะ ตั้งแต่เขามาอยู่ที่แรกแล้ว
หนักเลย อืม อืม ตีกัน ไม่รู้ตีหรือไม่ตีแต่ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องอะ
ร้องว่ายังไงคะ ผู้ชายอะ ได้ยินไม่ไม่ค่อยเยอะ อืม
แต่แต่ผู้หญิงเรียกให้คนเขาช่วยไง
ส่วนเรื่องของคดีนะครับคุณระวีการถามไปที่สพเมืองพัทยานะครับ
ตำรวจบอกว่าหญิงสาวคนบาดเจ็บเนี่ยได้รับการรักษาตัว
แล้วก็ออกจากโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้ว โดยไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีกับฝ่ายชายนะฮะ
ส่วนทางฝั่งชายชาวต่างชาตินะจากการสอบปากคำเบื้องต้น
เขาบอกว่าสาเหตุมาจากการทะเลาะกันเรื่องปัญหาส่วนตัว
ซึ่งทางฝั่งฝ่ายชายที่ก็ถูกทำร้ายไปเหมือนกัน
ก็ไม่แจ้งความกับทางฝั่งฝ่ายหญิง

ส่วนฝ่ายหญิงสาวก็ออกจากโรงพยาบาลไปแล้ว ค่ะ